ขอยกพื้นที่ให้กับหนุ่มของดิฉันเลย

หลังจากที่หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่ง
ไปนั่งแท่นเป็นผู้บริหารคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่ง
ล่าสุดได้ยุติแล้วก็ปิดตัวลงนะคะ
แต่ว่าใครที่กำลังคิดถึงพี่ตุ้ย
ตอนนี้เขากำลังจะกลับมามีผลงานอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ติดตามรายละเอียดนี้พร้อมกันเลยค่ะ
พูดดีนะว่านุ่มของคุณเขามีภรรยาแล้วนะพลอย
หนุ่มในใจหนุ่มในฝันของดิฉันแล้วกัน
เมื่อกี้พูดย่อไปนิดนึงนะคะ
หลังจากที่ยุติบทบาทผู้บริหารคลื่นวิทยุยักษ์ใหญ่
พระเอกมาสเท่อย่างพี่ตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ย
ก็ถูกจับตาถึงทิศทางการทำงานของเขาว่า
จะไปทำอะไรจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนดี
ซึ่งพี่ตุ้ยเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มองการทำงานเอาไว้หลายรูปแบบ
และตัวเองก็ยังคงถนัดแล้วก็สนใจงานเบื้องหน้าเหมือนเดิม
ซึ่งก็ได้ทยอยรับงานละครและภาพยนตร์ตามความเหมาะสมนะคะ
ที่สำคัญมีการวางแพลนเรื่องงานเพลงไว้เล็กน้อยเพราะว่ายังรู้สึกคิดถึงอยู่
ส่วนงานเบื้องหลังรวมถึงการทำงานในฐานะผู้บริหาร
ตุ้ยยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มองธุรกิจหรือว่าโปรเจกต์ไหนเป็นพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะโฟกัสที่งานเท่าที่เขาจะรับผิดชอบได้ให้เต็มที่ก่อนค่ะ คือทำด้วยใจรักอะครับเรียนตรงๆก็คือยังมีความสุขกับการทำงานเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเพลงก็ดีมันยังทำให้เรารู้สึกว่าเรายังตื่นเต้นตื่นเต้นกับการทำงานก็ก็ก็ยังยังอยากทำไป
แล้วก็ก็ต้องบอกว่าคิดไว้หลายแนวทางนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องดูดูความจังหวะและโอกาสที่มันมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราที่เราทำได้และเป็นไปได้นะครับ

ในส่วนของวิทยุก็คงคงจะยังไม่ทราบนะครับว่าในในการทำงานเนี่ยมันจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ถามว่าผิดหวังไหมคงคงไม่ได้ผิดหวัง นะฮะก็ก็ต้องเรียกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วในหลายๆสถานการณ์หลายๆเงื่อนไขเนี่ยก็เรียกว่ามันก็คงจะจะไม่สามารถจะควบคุมได้
มันถึงจุดที่เราทำทำเต็มที่แล้วแล้วมันยังไม่สามารถเดินต่อได้ก็ก็ต้องเรียกว่าก็เก็บความทรงจำที่ดีๆนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีๆแล้วก็แล้วก็เดินต่อไป ไม่อยาก
รายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆอีกต่อไป